คือจำนวนสอสอของพักเพื่อไทยกับพักก้าวไกลณขณะนี้เนี่ย
อย่างที่ท่านทราบกันมาตลอดนะวันนี้ตัวเลขลดหนึ่งลงหนึ่งอะไรก็ไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรต่อต่อเรื่องของพรรคร่วม
ซีกวาทีพรรคร่วมใหม่หรอก แต่คำถามมันยังมีอยู่ในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลที่กำลังจับมือกันอยู่ในขณะนี้ ใช่ค่ะ อืม
คือทางเพื่อไทยเองก็อย่างที่ทราบเขาบอกเขาสนับสนุนเต็มที่
ไม่หวังส้มหล่นไม่หวังอะไรบอกเป็นห้าร้อยรอบแล้วว่ายังไงก็จะให้ก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จ
และจะช่วยเหลือโหวตให้คุณพิธาหัวหน้าพักเก้าไกลได้เป็นนายกรัฐมนตรีด้วย

แต่ตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษดร

ก่อนจะไปโหวตเลือกนายกกันในรัฐสภาสสสวเนี่ย
สอสอต้องโหวตเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดรกันก่อนนะฮะ
และจะเป็นประธานรัฐสภาโดยตำแหน่งด้วย
ประธานสภาผู้แทนรัศดรมีความหมายมีความสำคัญมาก
สอสอจะเสนอเรื่องของร่างกฎหมายเสนออะไรเข้าเนี่ย
มันอยู่ที่ประธานสภาทั้งนั้นจะบรรจุหรือไม่บรรจุ

ก้าวไกลเองเขาบอกว่าเขาก็อยากได้ตำแหน่งตรงนี้นะ

ต้องเป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล

ต้องเป็นนายกและต้องเป็นประธานสภาผู้แทนรัศดร
แต่เพื่อไทยบอกว่า ทางเพื่อไทยเองเขาก็ได้ไม่ได้น้อยไปกว่าก้าวไกลสักเท่าไหร่
แล้วถ้าทางฝั่งนั้นได้ทางฝั่งของบริหารคือนายกไปแล้ว
ฝั่งนิติบัญญัติควรเป็นของเพื่อไทยไหม
ส่วนก้าวไกลเขาก็มองว่ามันมีกฎหมายหลายฉบับที่เขาต้องผลักดัน
โดยเฉพาะการแก้ไขกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหม
ถ้าประธานสภาไม่ใช่ของเขาเนี่ยจะลำบากหรือเปล่า

ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้นายปิยบุตรแสงกนกกุลแกนนำคณะก้าวหน้า
อดีตเลขาธิการพักอนาคตใหม่โพสต์ข้อความเตือนพักก้าวไกลเลย
เพียงเพื่อหวังจะให้นายพิธาเป็นนายกเนี่ยอย่าไปเสียประธานสภาให้เขาเป็นอันขาด
ก้าวไกลเนี่ยประกาศมาตลอดในฐานะได้เสียงสอสอมากเป็นอันดับหนึ่ง
ว่าต้องขอตำแหน่งประธานสภาด้วย เหมือนในอดีตที่ทำกันมาจนเป็นประเพณี
ถ้าไม่นับเมื่อการเลือกตั้งปีหกสองที่พลังประชารัฐ
เขายอมให้ประชาธิปัตย์ได้ประธานสภาผู้แทนรัศดร
เพื่อให้มาร่วมจัดตั้งรัฐบาล
คุณรังสิมันโรมยังบอกว่าตำแหน่งประธานสภาเนี่ยต้องเป็นของพรรคที่ชนะการเลือกตั้ง
ส่วนจะคุยเรื่องนี้กับพักเพื่อไทยเมื่อไหร่
เดี๋ยวคงต้องให้เลขาธิการพรรคเป็นผู้ ดำเนินการในการ เจรจา ต้องคุยกัน และถึง ที่สุดเนี่ย มาตราสองเจ็ดสองมันมันเป็นมาตรการที่มันชั่วคราวฮะ
ปีหน้ามันก็หมดแล้ว ปีหกสองเนี่ยเสียงมันปริ่มน้ำกันนะครับมันก็เลยอาจจะมีการต่อรองอะไรกัน
แต่ว่าถ้าเราไปดูในอดีตเนี่ยเราจะพบว่าพรรคการเมืองที่ชนะเลือกตั้งเป็นอันดับที่หนึ่ง
ก็จะ ขอตำแหน่งในเรื่องของประธานสภาเนี่ยมาโดยตลอด
เพื่ออะไรเพื่อที่จะผลักดันกฎหมายต่างๆนะครับ
เช่นเดียวกันนะครับพรรคก้าวไกลก็ยืนยันนะครับว่าตำแหน่งประธานสภา
ก็คงเป็นตำแหน่งที่พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับคงต้องขอไว้เองนะครับ
ประกาศมาหลายวันแล้วนะครับ ตั้งได้ตั้งแต่หลังเลือกตั้งเป็นต้นมา

ผมคิดว่าเรายังมีเวลาในการคุยว่าจะมีใครที่มีความเหมาะสม
ที่จะไปนั่งเป็นประธานสภาในส่วนของก้าวไกลนะครับ
ขณะที่ทางฝั่งของพักเพื่อไทยนะครับทุกผู้ชมครับ
นายแพทย์ชนละนานศรีแก้วหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
มองว่าการออกมาประกาศท่าทีแบบนี้ของนายปิยบุตรเนี่ย
เหมือนเป็นการมากดดันมาปิดช่องไม่ให้มีการพูดคุยกัน
ซึ่งไม่เป็นผลบวกเท่าไหร่นักต่อบรรยากาศของพักร่วมรัฐบาล
ที่กำลังมีเป้าหมายไปสู่การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
พักเพื่อไทยเนี่ยหัวหน้าพักยืนยันว่า
ผู้ที่จะมาเป็นประธานสภาผู้แทนรัศดร
ต้องดูที่ความเหมาะสมเป็นสำคัญ
ในอดีตเนี่ย นายอุทัยพิมพ์ใจชน
เคยเป็นประธานสภาผู้แทนรัศดร
ตอนนั้นพักของคุณอุทัยเนี่ยมีแค่สามเสียงสอสอเท่านั้น
ไม่จำเป็นต้องเป็นพักอันดับหนึ่งก็ได้
นัก ข่าวก็เลยถามหัวหน้าพรรค เพื่อไทย ว่า มัน อาจจะ ไม่ค่อย ดีเท่า

มีคนที่เหมาะสมจะเป็นประธาน สภาผู้แทนราษฎร ใช่ไหมถามว่าเห็น ยังไง ผมก็ ถือว่า เป็นการแสดงความคิด

ผ่านการทำงานมา ยี่สิบสอง ปี
มีบุคลากรที่มีความพร้อม
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้หารือกับทางพัก

เดี๋ยวคงต้องนัดหมายกันก่อนว่าเรื่องนี้จะเอา ยังไง แต่ว่ามันก็เป็น ลักษณะของ ถามว่าบรรยากาศของการจะทำงานร่วมกันการเจรจาพูดคุยกันเพื่อจะเข้าสู่เป้าหมายเนี่ยโดยเฉพาะเป้าหมายแรกเนี่ยต้องเลือกนายกให้ได้ในที่ประชุมร่วมรัฐสภาเนี่ย มันเสมือนมีการกดดัน นะครับมันเหมือนกับปิดช่องไม่ให้มีอืม
การพูดคุยกันอันนี้มันมันดูแล้วเนี่ยมัน มันอาจจะไม่ค่อยบวกเท่าไหร่
ครับแต่ละยุคแต่ละสมัยไม่เหมือนกัน
สมัยประธานอุทัยพิมพ์ใจชนนะครับสามเสียงนี่เป็นประธานสภาเลย
เราเป็นภาคการเมืองที่อยู่มาถึง ยี่สิบสอง ปีนะครับ
มีบุคลากรที่ผ่าน ผ่านการทำงานเรื่องพวกนี้มาเยอะ

ไม่ได้ไม่บอกว่าเหมาะสมไม่เหมาะสม แต่ว่าเราเองมีบุคลากรที่มีความพร้อมครับ วันนี้มีแกนนำพรรคเพื่อไทยอีกคนหนึ่งนะฮะ ที่แสดงความเห็นเรื่องนี้
ได้๕๒เสียงซึ่งตอนนี้เหลือ๑๕๑แล้วแล้วจะมากินรวบทั้งหมด
ตำแหน่งประธานสภาเนี่ยต้องให้คนที่เหมาะสมไปทำหน้าที่นี้
เมื่อเรามีฝ่ายบริหารเป็นคนหนุ่มไปแล้วหมายถึงนายกคือคุณพิธา
เพราะฉะนั้น ฝ่ายของนิติบัญญัติก็ควรจะให้คนที่มีประสบการณ์ของพรรคเพื่อไทย
คือประธานสภา พรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ควรจะมาคิดกินรวบ
ถ้ายังดื้อดึงแบบนี้แล้วสมมุตินะอันนี้คุณอดิศรสมมุตินะ
สมมุติ ถ้าเพื่อไทยไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วยอะ
ทำยังไง ก้าวไกลจะเดินต่อไปได้ไหม สมมุติแบบนี้เลยเหรอ อุ้ย
คุณอดิษรยืนยันว่านี่ไม่ใช่การแก่งแย่ง
เพราะทั้งสองพักล้วนเป็นฝั่งประชาธิปไตย
ดังนั้นเพื่อให้ประชาธิปไตยเดินหน้าไปได้เนี่ย
ตำแหน่งประธานสภาเอาอย่างนี้ไหม
ไปโหวตกันในสภาไหม ว่าใครจะได้ตำแหน่งนี้ ต้องดูความเหมาะสม ของแต่ละช่วงเวลาบางครั้ง เคารพประเพณีบรรพบุรุษของ รัฐสภาว่าควรจะมีคนที่เหมาะสม ไปนั่ง
เป็นหน้าเป็นตาไม่แพ้ฝ่ายบริหาร

ได้คนหนุ่มที่เหมาะสมกับการรัฐสมัย
แต่ว่าประธานสภานั้นผมคิดว่า
พรรคก้าวไกล ไม่ควรกินรวบ
เล่นสลากกินแบ่งเป็นหรือเปล่านะฮะ

ถ้าพรรคก้าวไกลยังดื้อดันนะ
ถ้าสมมุติว่าพรรคเพื่อไทยไม่ร่วมจัดตั้งรัฐบาล

ประธานสภาผู้แทนรัศดรของทั้งสองพักนะครับ
ท่านผู้ชมครับทั้งก้าวไกลกับเพื่อไทยนะฮะ

เขามีชื่อของนายนัทธวุฒิบัวประทุมนะฮะ

คุณนัทธวุฒิอายุสี่สิบหกปีนะฮะ

บอกว่าพร้อมที่จะดำรงตำแหน่งนี้นะฮะ นี่ฮะ
เป็นสอสอบัญชีรายชื่อตั้งแต่อนาคตใหม่นะครับ
จนย้ายมาเป็นพักก้าวไกลเมื่อปีหกสองนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นว่าที่สสนะฮะ พรรคเพื่อไทยนะครับมีรายงานข่าวว่าจะผลักดันให้คุณสุชาติตันเจริญ
ซึ่งรัฐบาลสมัยที่แล้วเนี่ย เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะฮะ ค่ะ
คุณสุชาติเคยออกตัวตอนหาเสียงว่าไม่อยากเป็นประธานสภาแล้วอยากเป็นรัฐมนตรี
แต่ตอนนี้มีรายงานข่าวว่าพรรคเพื่อไทย จะ ผลักดันให้ เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับ มันไม่แตก เลยสักนิดเดียว
คุณสุชาติตันเจริญวัยหกสิบห้าปีอดีตสสฉะเชิงเซาเก้าสมัย
แล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วย
บอกขอประกาศ เกี่ยวกับเรื่องของประธานสภาผู้แทนรัศดร
ต้องดูวันนี้นะครับ บอกสามวาระก้าวไกลในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎร
บอกจะผลักดันแบบนี้วาระที่หนึ่งวาระที่สองวาระที่สาม
เกี่ยวกับเรื่องของการผลักดันกฎหมายต่างนี่นะฮะ แล้วก็บอกว่าพรรคก้าวไกลเนี่ย
ต้องการให้ผู้แทนรัศดรของพรรคก้าวไกลดำรงตำแหน่งประธานสภาไม่ใช่เพื่อตำแหน่ง
แต่ต้องการอำนาจเข้าไปเปลี่ยนแปลงรัฐสภาไทยให้สามารถออกกฎหมายที่เป็นประโยชน์
สามารถแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชนได้จริง เป็นรัฐสภาที่เปิดเผยโปร่งใสตรวจสอบได้
และส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมทำให้ระบอบประชาธิปไตยเข้มแข็ง
นั่นหมายความว่าเป็นการตอกย้ำว่าก้าวไกลจะไม่ยอมให้ตำแหน่งนี้กับพรรคเพื่อไทยแน่ๆ
โอ้โหคือศึกข้างในก็ไม่รู้จะยังไงจะคุยกันได้ไหมเพราะว่าก็หลายเรื่องหลายราว
ไหนนี่ประเด็นเรื่องคุณหมอชนนั่นกับคุณสิทธาก็ไม่รู้จะจบยังไงด้วยนะ